คลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้คนลักษณะแบบนี้ที่ฉันเจอบ่อย
เคยไหมคะขับรถเนี่ยเวลาอยู่ในซอยเนี่ยแล้วจะเลี้ยวออกจากซอย
บางทีรถมันติดยาวเลยเป็นเลนสวนด้วย
สิ่งที่เราต้องทำคือเข้าคิวค่ะแล้วค่อยใจเย็น
ค่อยไปตามคันอื่นนะคะ แต่รถคันนี้ค่ะ ครับ
นี่ชาวเน็ตบอกว่าสงสัยที่บ้านไม่เคร่งมารยาท
ไม่รอค่ะสวนเลนออกมาเลยนะคะ
แล้วคุณเข้าใจไหมว่าคันอื่นเขาก็ต้องสวนกลับมาเนี่ยนะครับ
เป็นเลนสวนไง สิ่งที่เกิดขึ้นคือคลิปนี้ไปดูกันค่ะ อ่า

อ่าจะหลบไหม เออ ผมไม่ถอยกันเลนผมอะ เออ เนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย แม่ แม่
เหลือเกินจริงเลยนะคะเห็นไหมเจอแบบนี้ตกใจไหมคะ ตกใจดีนะที่ไม่ชน ครับ
เห็นไหมกลายเป็นนู่นคันนู้นต้องถอย ใช่ไหมต้องถอยละค่ะในเมื่อคุณผิดอะนะคะ นะ อืม ครับ
คุณผู้ชมดีนะที่ต่างฝ่ายต่างเหยียบเบรกกันทันนะคะจากคลิปจะเห็นนะคะว่ารถเก๋งเนี่ยขับมาตามปกติจังหวะที่กำลังจะเลี้ยวเข้าซอย
ถึงกับต้องเบรกตัวโกงอะค่ะตัวโก่งแล้วก็มีการบีบแตรลั่นเลยนะคะเพราะเจอรถเก๋งมักง่ายนะขับ
ประมาทไม่ยอมต่อคิวไม่ยอมรอขับสวนเลนออกมาจากซอยประจันหน้าเขากับเจ้าของคลิปอย่างจังเลยนะคะ
จนหวิดเกือบกลายเป็นอุบัติเหตุก่อนที่รถเก๋งคันดังกล่าวเนี่ยจะค่อยๆถอยหลังหลบไปนะคะ คือ
คือ ปักหมุดจุดเกิดเหตุก็คือบริเวณเข้าซอยวัดพระศรีอานอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะคะ
คนที่โพสต์คลิปบอกว่าอย่าหาทำเชียวนะเกือบไม่รอดแล้ว
เอามาเตือนภัยสำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนนต้องเคารพกฎจราจรอย่างเคร่งครัด
เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองแล้วก็ของเพื่อนร่วมทางด้วยค่ะ